จะออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล

คุณทัศนัยคุณยังมีโคต้าพอที่คุณจะเหลือซื้อลอตเตอรี่อีกสักสองสามใบไหม?

เพราะฉะนั้นดีเลยค่ะ
เดี๋ยวจะให้คุณทัศนัยแล้วคุณผู้ชมได้ดูข่าวที่เกี่ยวกับตัวเลขไปพร้อมกัน

พาคุณผู้ชมไปดูที่แรกเลยค่ะ
พาไปที่อ่างทองกันก่อนนะคะ

คือเจ้าหน้าที่วีอาร์กู้ภัยเนี่ยเขาได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
เห็นที่วงแดงไหมคุณทัศนัย

ลูกแมวน้อยเนี่ยมันตกลงไปอยู่ก้นบ่อมันเป็นบ่อน้ำบาดานเก่าอะค่ะ
บ่อนี้อยู่หน้าบ้านเลขที่ สี่สิบแปดทับหนึ่ง
ที่หมู่สามตำบลสายทองอำเภอป่าโมก

ลุงแมมก็จะร้องแบบมี่มี่อยู่อย่างนี้
หลายวันแล้วแต่ไม่รู้จะช่วยลูกแมวยังไง
ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
ทีนี้เมื่อมาถึงก็เห็นว่าเอ้ยมีลูกแมวอยู่ในบ่อบาดานเก่าจริงเนี่ย

เอายังไงดีล่ะใช้ตะกร้าผูกติดกับไม้ไผ่นะ
แล้วค่อยหย่อนไปหย่อนไปแบบนี้ ดูสิ

แล้วก็ค่อยดึงมาดึงมา

คุณตอนดึงขึ้นมาแมวมันก็ตกใจไง
กระโดดออกจากตะก้าเจ้าหน้าที่ก็แบบเอาใหม่อีก
พยายามอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
ช่วยลูกแมวมาได้อย่างปลอดภัย

เพศเมียอายุสัก สามถึงสี่ เดือน

หน้าบ้านเลขที่สี่สิบแปดทับหนึ่งแล้วใช่ไหมไม่พอ
ไปส่องมอเตอร์ไซค์ของกู้ภัย

จานสี่แปดหกสี่อ่างทอง อืม อืมอะก็ว่าไปตามนั้นเนอะ ใช่ค่ะ

เข้าไปในบ้านหลังนี้ทำไมก็ไม่ทราบ
เดี๋ยวก่อนนะพี่คนนี้ดิฉันคิดว่า พี่ตัวนี้

นอนเกยถุงปุ๋ยอย่างสบายใจ

ศุกร์เจ็ดถนนครองลำ
ท่าแดงตำบลสารแดงอำเภอเมือง
อ่างทองก็ต้องร้อนถึงกู้ภัย
ปีนเข้าไป ไปเอาพี่แกออกมาหน่อยสิไปอยู่บ้านเขาตัวเงินตัวทอง
นะฮะตอนจับอู้นี่มันก็ดิ้นมันก็แบบไม่ยอมนะ
ก็โอ้โหไวนี่นี่โอ้ยตัวก็ใหญ่ประมาณหนึ่งนะ
มีแรงเยอะด้วย ตอนแรกนะที่เขาเห็นเขาคิดว่าจราเข้
เพราะตัวมันใหญ่ เนี่ย เขาไล่ปั้มอยู่ตั้งสิบนาทีอะ
ต้องใช้จักรยานกดเอาไว้อะนะฮะก็สุดท้ายจับได้นะค่ะ
ตอนแรกเห็นอย่างที่คุณบอกนึกว่าจราเข้หลุดมาตัวใหญ่มากเลย
ใช่นะฮะสุดท้ายมันก็เป็นตัวเงินตัวทอง แต่คุณคือชาวบ้าน
แถวนั้นเขาบอกว่าบ้านที่อยู่ติดกันบ้านหลังข้างเลยนะ
เปิดประตูไว้เหมือนกับพร้อมต้อนรับเลย
แต่เขาไม่เลือกเข้าบ้านหลังนั้นบ้านหลังเนี้ยที่เข้าเนี่ย
เขาไม่ได้เปิดประตูต้อนรับนะแต่มันก็เลือกที่จะเข้าบ้านหลังนี้
ก็ความเชื่อบอกว่าถ้าตัวเงินตัวทองเข้าบ้านไหน
บ้านนั้นจะโชคดีชาวบ้านก็แห่ไปดูอ้าวดูบ้านเลขที่กันหน่อย
นี่เก้าสิบแปดทับเจ็ดสิบสามค่ะยังไม่พอรถคันไหนเอามันไป
ขอทะเบียนด้วยนะฮะก็เป็นทะเบียนบ่อใบไม้หอหีบนี่
กู้ภัยพูดเลยสี่หนึ่งสามครับ
ช่วงหลังนี่เราเห็นเทรนด์นอกจากเรื่องของบ้านเลขที่แล้ว
มาไปกลายเป็นรถพวกรถกู้ชีพกู้ภัยต่างเนี่ย
รถคันไหนบรรทุกงูเอ่ยอะไรเอ่ยมีหมดมาหมด
แต่ก็เป็นความเชื่อแล้วแต่บุคคลละกัน
นี่บ้านคุณทัศนัยเคยมีตัวเงินตัวทองเข้ามายัง
ไม่มีมีแต่นกไปทำรังอยู่

เราพาไปดูสองจุดแล้วแต่ยังมีอีกค่ะ
เดี๋ยวแถมให้หน่อยละกันพาไปที่อายุทยาบ้างค่ะคุณผู้ชม
เมื่อเช้าเลยที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณที่อำเภอบางไซค่ะ
บรรดานักเสี่ยงโชคเขาก็มาแก้บนกันเยอะ
เพราะว่าถูกลอตเตอรี่วันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมา
อย่างคู่นี้ค่ะคุณพี่ชะนินกับคุณพี่พิกุลวังศาล
ก็เดินทางมาจากจังหวัดน่านเป็นสองสามีภรรยา
มาแก้บนค่ะเพราะว่าถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวสิบใบ
ฝ่ายสามีเนี่ยนะบอกว่าผมมาขอเลขที่นี่สี่รอบ
ถูกถูกแบบถูกจริงไม่ได้ถูกกินนะ
ถูกทุกครั้งเลยถูกมากบ้างถูกน้อยบ้าง
แล้วแต่กุมารเจ้าสัวเหงและปู่ฤษีพรหมเมษจะให้โชค
แต่ทั้งสี่รอบถูกหมดเลย
เหมือนกันกับนายปวีดิสกรหนุ่มช่างเชื่อม
มาจากกรุงเทพมหานครค่ะมาแก้บน
พี่คนนี้เขาถูกเลขหน้าสามตัวสองใบ
บอกว่ามาขอพรกับเพื่อนเรื่องการทำงาน
แล้วก็ขอเลขจากกุมารเจ้าสัวเฮงแล้วก็ปู่ฤษีพรหมเมษสามครั้ง

แต่เอาจริงนะเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ดวงของแต่ละคน
เพราะบางคนไปไปขอเหมือนกัน
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะถูกแบบทุกคน
บางคนไปขอแล้วแบบถูกอะค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็ไปส่องพวกอ่างน้ำมนต์
ก็เห็นตัวเลขลอยอยู่เหนือน้ำ
นี่นี่นะฮะชาวบ้านก็ชัดเนอะ อืม ใช่ค่ะ

แต่ก็ย้ำว่ามันก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละบุคคล
ไม่ใช่ว่าไปร้อยคนแล้วได้ร้อยคนก็ไม่ใช่
สำหรับดิฉันนะนะพยายามมาหลายงวดแล้วจริง
รู้สึกว่าตัวเองมีดวงกับการทำงาน
กับการเสียเหงื่อถึงจะได้ตังค์มากกว่า
ถูกต้องอันนี้มันก็ต้องทำงานต่อไปก็ภูมิใจดีนะครับ